กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของพี่กิ่งจากจังหวัดเพชรบุรีจะมากู้วิกฤตหาทุนไปต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อเพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ข้อสี่คนพอดีเลยคนละข้อนะครับพี่กิ่งครับ วันนี้เตรียมตัวมาดีแค่ไหนครับ ค่ะ เตรียมตัวมาดีค่ะ พร้อมค่ะ พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพี่กิ่งมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามทั้งหมดมีด้วยกันห้าเรื่องพี่กิ่งจะต้องเลือกก่อนว่าจะตอบเรื่องไหน พร้อมไหมครับ ค่ะ พร้อมค่ะ

พร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้เรื่องที่หนึ่งข้าวนึ่ง
เรื่องที่สองระแวกบ้าน
เรื่องที่สามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
เรื่องที่สี่ความรู้ระดับชั้นอนุบาล
เรื่องที่ห้าจังหวัดเพชรบุรี
ข้อหนึ่งค่ะ ข้าวนึ่งค่ะ
เรื่องข้าวนึ่งครับ

เพราะว่าเป็นอาชีพที่ทำทุกวันอยู่แล้วค่ะ

ไม่ได้มีทั่วไปนะข้าวนึ่งเนี่ยนะครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะหุงเลยใช่ไหมคะพี่กิ่ง

ติ่งข้าวนึ่งนะฮะแต่ขายโดยป้ากิ่ง

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
แบบนี้เลยใช่ไหมฮะซึ้งข้าวนึ่งอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะใส่ซึ้ง
วันนี้ก็เป็นอาชีพที่พี่กิ่งทำอยู่ในปัจจุบันนี้แหละครับ

เพราะฉะนั้นความชำนาญก็น่าจะมี

ต้องการค่ะ

เอาน้องพีชนะขอเชิญน้องพีชมาเป็นผู้ช่วยครับเชิญครับ

แล้วก็มีอุปกรณ์สำหรับแคะนะครับ
โจทย์สำหรับข้อนี้ก็คือ

ขายข้าวนึ่งมาก็ประมาณ เจ็ดแปด เดือนแล้วค่ะ
ข้าวที่ขายดีที่สุดก็จะเป็น
ข้าวสวยแล้วก็ข้าวหอมค่ะ
พอได้ยินโจทย์ข้อนี้แล้วก็คิดว่าน่าจะได้อะค่ะ
เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราทำทุกวัน

ไปเร็วเร็ว
พีทเร่งมือ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
เร็ว
สวัสดีครับ
เร็ว

ได้
พอแล้วพอ
ใส่ถุงเลย เจ็ดใส่เลย สิบเก้า ยี่สิบชูมือไปแล้วตี ครบ แล้ว มันไม่เคยทำอะ

สองถาดเป็นสี่สิบถุงครบ

ถือว่าข้อนี้ผ่านนะครับ ค่ะ

ไปพักให้หายเหนื่อย พี่กิ่งยังไม่

พ่อค่ะ ค่ะ พ่อต้อย

เชสเตอร์ยูไนเต็ด เรื่อง

บุรี ละแวก

ไปไหม ไม่ไป ไม่ไปแล้ว

พ่อนะ พ่อจ๋าลูกเขา

ในใจพ่อไหม พ่ออยากตอบ

แต่ลูกเลือกให้แล้วนะครับพ่อต้องตอบนะ
บ้านของเราจริงหลังนี้ก็คืออยู่ในจังหวัดเพชรบุรี
อำเภออะไรครับพ่อ พ่อจ๋าเห็นบอกว่าที่ฝั่งตรงข้ามทางเข้าบ้านเนี่ย อำเภอเมืองฮะ
มีตู้ปรายศนีย์อยู่ใช่ไหมครับ มีครับมี พ่อเคยไปส่งจดหมายไหมครับ
ไม่เคยครับไม่เคย ไม่เคยครับ ฮะ แล้วตอนที่พ่อจีบกับแม่พ่อใช้วิธีทางไหน
จริงแล้วเนี่ยคำถามอยู่ที่ตู้ปรายศนีย์นี่แหละครับ
ตู้แดงแดงนี่แหละครับ สมาธิดีๆนะครับพ่อเพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เวลาขายตู้ปรายศนีย์ตู้นี้ในวันธรรมดาคือ
เวลาใด ตัวเลือกที่หนึ่ง สิบสองนาฬิกา ตัวเลือกที่สอง สิบสามนาฬิกา
ตัวเลือกที่สามสิบสี่นาฬิกาตัวเลือกที่สี่สิบห้านาฬิกา
ตู้ไปรษณีย์อยู่หน้าบ้านผมเห็นทุกวันเลยครับเคยเห็นบุรุษไปรษณีย์มาขายตู้
แต่ไม่รู้เวลาไหนฮะ พร้อมครับ พร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วพ่อต้อยเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ข้อที่หนึ่ง สิบสองนาฬิกาครับ
ตัวเลือกที่หนึ่ง สิบสองนาฬิกาครับ
ต้อยยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับน้องพีชขึ้นมาตอบ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องเลือกให้ดีนะครับ
เรื่องความรู้ระดับชั้นอนุบาล

ขอให้โชคดีครับเชิญน้องพีชมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ช่วงนี้ฟอร์มของแมนยูกระท่อนกระแท่นมากนะ

แต่ดูแล้วพีชน่าจะไม่เกินความสามารถแน่
เพราะเป็นแฟนคลับสักขนาดนี้นะครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน
คุมทีมแมนยูนัดสุดท้ายพบกับทีมใด

เวสบอมวิช อัลเบี้ยน

เป็นแฟนแมนยูมามากกว่า สามสิบ ปีครับ
ก็ชอบสไตล์การเล่น
วิธีการจัดระบบของท่านเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน
ถ้าพร้อมแล้วสมาธิดีนะ

ตัวเลือกที่สี่ซันเดอร์แลนด์ครับ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องกีต้าขึ้นมาตอบครับ

เรื่องความรู้ระดับชั้นอนุบาลและจังหวัดเพชรบุรี
เลือกความรู้ระดับอนุบาลครับ
นี่ไงปรามาสลูกอีกแล้ว

ขอเชิญน้องกีต้ามาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

อนุบาลนี่เรียนกไก่ถึงฮอนกฮูกหรือยังเอ่ย

พอจะท่องให้ลุงฟังสักนิดนึงได้ไหมลูก

เออ ลองได้ครับ

ถ้าอย่างนั้นเราก็เราเข้าคำถามกันนะ
ตั้งใจตอบให้ได้นะลูกนะได้ช่วยครอบครัวได้นะลูกนะ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
พยัญชนะใดอยู่ต่อจากต่อเต่า
ตัวเลือกที่หนึ่งทอทหาร
ตัวเลือกที่สองนอหนู
ตัวเลือกที่สามดอเด็ก
ตัวเลือกที่สี่ถอถุง

ทับต้องตอไทยตองูฮูได้ทับตัวเยตอไทยทับ ตอดูไทยตอนนทุตาโต ทอทุน

ตัวเลือกที่สี่ท้อถุน
เราต้องอิงความถูกต้องเอาไว้นะครับ

เพราะฉะนั้นช่วงหน้าเรามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพี่กิ่งจากจังหวัดเพชรบุรี
ว่าจะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ได้หรือไม่สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ